ไปทานกันอย่างต่อเนื่องเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ไม่พออีกเหรอยังค่ะจัดหนักจัดเต็มแน่นอน
ขนมปังแล้วก๋วยเตี๋ยวแล้วข้าวอาหารจานด่วนแล้ว
ไปกินโรตีกันบ้างดีกว่า

เป็นโรตีขึ้นชื่อมากขายมาสามชั่วอายุคนแล้ว

ดูว่าคนแน่นร้านขนาดไหนดูภาพประกอบเอาเองก็แล้วกันนะคะ
ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านเกาะลิบงอยู่ที่ถนนศรีตรังหนึ่งอำเภอเมืองตรังนะคะ
แล้วก็ประชาชนก็เดินทางมากินร้านนี้กันอย่างเนืองแน่นต่อเนื่องเป็นประจำเลย
เพราะว่าเขามีเมนูโรตีให้ลูกค้าเนี่ยเลือกกันแบบหลากหลายมากเดี๋ยวมาดูกันก่อนที่มาของชื่อร้านเกาะลิบงค่ะ
เขาบอกว่าชื่อร้านนี้เพราะว่าบ้านเกิดเนี่ยอยู่ที่เกาะลิบงอำเภอกันตังฝั่งทะเลอันดามันนั่นเอง
ก็ไม่มีอะไรมากนะ โดยสูตรของโรตีที่นี่นะคะเป็นสูตรเฉพาะผสมผสานระหว่างไทยกับมาเลเซีย
สืบทอดกันมาจากบรรพบรุษสามชั่วอายุคนกลายเป็นที่ถูกปากแล้วก็ขึ้นชื่อมากมีประโยคเด็ดด้วยเขาบอกว่าประโยคนี้ร้อยโรตีกรอบอร่อยโรตีตบนั่นเอง
คือเนื่องจากว่าเนื้อโรตีของเขาคุณผู้ชมมันจะเป็นแป้งแบบกรอบๆหน่อยนะ คะแล้วก็โรตีบางบางเมนูเนี่ยนะก่อน ที่จะทานเขาต้องมีการตบก่อน อ๋อ ครับอ๋อ
คุณ เคยเห็นไหมตบคุณมั้งคะ ตบโรตีจะให้ไปตบใครล่ะ ตบโรตีใช่ไหมเป็นร้อยโรตีกรอบ ตบคุณชนะ
แล้วก็จะเน้นไปที่การใส่ไข่ใส่เนย
ทำให้แป้งมันมีความนุ่มแล้วก็กรอบมากขึ้นด้วย

อยค่ะ ร้านปริบง จะ
ขึ้นชื่อเรื่องโรตีนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็คือกอลิบงโรตีอร่อยของดีเมืองตรังค่ะ เมนูแนะนำของ

นั่นก็จะเป็นโรตีมะพร้าวอ่อนงาดำนะคะ
ก็คือจะใส่มะพร้าวอ่อนแล้วก็โรยด้วยงาดำก็จะ
เวลาทอดแล้วจะหวานแล้วก็หอมมะพร้าวค่ะ
ตัวนี้นะคะ จะเป็นเมนูแนะนำค่ะ

ท่านที่ แวะเวียนมาที่จังหวัดตรัง

โรตีอร่อยของดีเมืองตรังค่ะ
จากเมนูโรตีที่เราเห็นนะคุณผู้ชม

แปะไว้ข้างกำแพงเนี่ยลองอ่านกันดู
มีพวกมัตเตอร์บะด้วยที่ทานกับน้ำจิ้มอาจารย์
แบบนี้ก็มีนะคะแล้วก็บางวันเขาบอกมีแกงแพ้ด้วยนะ
คุณเคยทานไหมโรตีกับแกงแพะ

มาดูราคากันหน่อยราคาโรตี

หรือว่าถ้าเกิดลูกค้าจะสั่งแบบธรรมดาพิเศษ
ก็สั่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ
ร้านเกาะลิบงตอนนี้มีด้วยกันห้าสาขานะคะ
คุณผู้ชมทั้งในตัวเมืองตรังแล้วก็ในอำเภอใกล้เคียงด้วย

มีทั้งโรตีแบบใส่นมใส่ไข่ใส่อะไรก็แล้วแต่
แล้วก็มีโรตีแกงแล้วก็มีมัตตะบะ
โอ้โหใส่ นมเยอะ หิวเลยทีเดียว

ลองทานมัตตะบะดูคุณมัตตะบะไก่